ที่ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยคือรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายอนุทิน
กูล พร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยนายสาธิตปิตุเตชะ แล้วก็ในส่วนของปลัดกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็คณะเนี่ยกำลังแถลงอยู่เลย ให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์
เพราะว่าตอนนี้นะครับก็มีการเปิดเผยออกมาว่าผู้ติดเชื้อในไทยเนี่ย
เพิ่มอีกสามรายเป็นสี่สิบรายแล้ว

เลียงโยงว่าคนไข้ที่ติดเชื้อที่ไปรักษาอยู่โรงพยาบาลเอกชน
แล้วก็เป็นหนึ่งในจำนวนที่ทางกระทรวงสาธารณสุข

ต้องบอกว่าเรียกว่าคุณปู่คุณย่าค่ะ

เดินทางกลับมาจากฮอกไกโดที่ญี่ปุ่น

จนตอนนี้ค่ะคือหลานของปู่ย่าหลานวัยแปดขวบ
ก็มีการตรวจออกมาแล้วปรากฏว่าผลเป็นบวก
ดังนั้นสามคนตอนนี้ที่บอกว่าเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ของประเทศไทย
แล้วทางโรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลบีแคร์
ก็มีการออกมาแถลงถึงเรื่องนี้ด้วย
รับค่ะว่ามีผู้ป่วยที่ติดเชื้อเจ้าโรคโควิด สิบเก้า
ก็ได้ออกแถลงการชี้แจงกรณีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า

ผู้ป่วยมีอาการไข้ไอแต่ปฏิเสธกับแพทย์ถึงสองครั้งค่ะ
ว่าไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ
ทีนี้พอคนไข้ปฏิเสธว่าไม่ได้ไปต่างประเทศมา
ก็เลยมีการวินิจฉัยว่าเป็นปอดอักเสบ
หลังจากนั้นค่ะผู้ป่วยถึงไม่ยอมรับ
ว่าเดินทางไปประเทศสุ่มเสี่ยงก็คือไปฮอกไกโดที่ญี่ปุ่นมา
โรงพยาบาลก็ต้องติดต่อกับสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง
แล้วก็ย้ายผู้ป่วยมารักษาตัวในห้องความดันลบทันที
ผู้ป่วยรายนี้ผลเป็นบวกแล้วก็อาการค่อนข้างรุนแรง
เพราะว่าผู้ป่วยทิ้งอาการป่วยไว้หลายวัน
แล้วก็ไม่ยอมที่จะบอกแพทย์ว่าตัวเองไปประเทศและพื้นที่สุ่มเสี่ยงมา
คุณหมอบอกว่าการปกปิดและปฏิเสธประวัติการเดินทางไปต่างประเทศนี่แหละ

อันนี้สำคัญมากนะคะซึ่งจริงพอหลังจากกลับมาที่ไทย
แล้วก็ตรวจพบปรากฏว่าตรวจพบว่าติดเชื้อ
ตั้งแต่ค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตอนนี้ส่งตัวไปรักษาต่อจากโรงพยาบาลบีแคร์
ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลรัฐแล้ว
แต่ทีนี้คุณสืบสกุลสิ่งที่น่ากังวล
คือบุคลากรของโรงพยาบาลแรกเนี่ยสามสิบกว่าชีวิต
สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยคนนี้
ดังนั้นค่ะบุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลต่าง
ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ซึ่งก็จะต้องมีการตรวจเชื้อแล้วก็สั่งให้หมอพยาบาล
คือหยุดทำงานสังเกตอาการที่บ้าน
อันนี้เป็นแนวทางของทางกรมควบคุมโรค
ใช่นะครับผู้ป่วยรายนี้ก็ถือว่า
เป็นหนึ่งในสามผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่กระทรวงสาธารณสุข
เพิ่งจะแถลงออกมาเมื่อช่วงสายนี้เองนะครับ
ก็เท่ากับว่าบ้านเราตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ
หรือว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวมทั้งสิ้น สี่สิบ คนแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับส่วนอีกสองรายที่เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่
ก็ต้องสัมพันธ์กับคุณปู่รายนี้
คือคุณปู่รายนี้เดินทางไปฮอกไกโดที่ญี่ปุ่น
พร้อมกับคุณย่าพร้อมกับภรรยาเดินทางไปพร้อมกัน

เดินทางกลับมาบ้านเราประมาณวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คุณปู่เริ่มมีอาการเป็นไข้ แล้วก็ เจ็บที่หน้าอก
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลบีแคร์ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
อาการค่อนข้างจะรุนแรง
ส่วนภรรยาที่ไปเที่ยวฮอกไกโดไปญี่ปุ่นด้วยกัน
มีอาการไข้ไอแล้วก็ไปรักษาตัวอยู่ที่บำราชนราดูล
ผลก็ออกมาว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
ส่วนหลานนะฮะหลานไม่ได้ไปเที่ยวแต่อยู่ใกล้ชิดแล้วก็สัมผัสกับปู่ย่า
แล้วก็ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล
ใช่คือหลานเนี่ยจริงเขามีหลานสองคนหลานสามขวบกับแปดขวบ
ปรากฏว่าหลานวัยแปดขวบ ไปตรวจแล้วผลออกมาเป็นบวก
แล้วหลานคนนี้ก่อนที่จะไปตรวจเนี่ยคือน้องเขาก็ไปโรงเรียนมาหนึ่งวันเต็มแล้วด้วยนะ
ทีนี้กระทรวงสาธารณสุขต้องติดตามคนในทริปเดียวกัน
กับปู่ย่าที่ไปฮอกไกโดไปญี่ปุ่นทั้งหมด
ว่าใครเป็นผู้ติดต่อใกล้ชิด
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างติดตามผู้ร่วมทริปแล้วก็เที่ยวบินด้วยกันทั้งหมดนะฮะ
ยืนยันว่าขณะนี้ไทยยังอยู่ระยะที่สองไม่มีการประบาดในประเทศ
คือเมื่อสักครู่นี้เท่าที่ฟังคุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะ
ตอบคำถามสื่อมวลชนถึงการประกาศเป็นโรคติดต่อร้ายแรง
ซึ่งเมื่อวานมีข้อความออกมาแล้ว
ว่าบ้านเรากลายเป็นว่ามีโรคโควิดสิบเก้า เป็นโรคติดต่อร้ายแรงอันดับที่ สิบสี่ ของบ้านเรา
แต่ยังไม่ประกาศเป็นระยะที่สาม
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยระยะหนึ่งระยะสองระยะสามนี้เป็นอย่างไร
ระยะที่หนึ่งคือชาวต่างชาติ ป่วยแล้วก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มารักษาอยู่บ้านเรา

ระยะที่สองคือชาวต่างชาติ ติดเชื้อแล้วก็มาแพร่เชื้อให้กับคนไทย
ต่างชาติแล้วก็มาติดที่คนไทยอันนี้เรียกว่าระยะที่สอง
ส่วนระยะที่สามคือระยะที่คนไทยแพร่เชื้อให้กับคนไทยด้วยกัน
กระทรวงสาธารณสุขยังไม่ประกาศเข้าระยะที่สามนะ
แต่ก็ย้ำให้ใครที่กลับมาจากเจ็ดประเทศเจ็ดพื้นที่
คือจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเกาะฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์และเวียดนามเนี่ย
ต้องแจ้งนะคุณนะต้องแจ้งประวัติการเดินทาง
หากกลับมาจากต่างประเทศแม้จะมีอาการหรือไม่มีอาการป่วยไข้ก็ตาม
ขอให้แจ้งประวัติการเดินทางให้กับเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ

อันนี้คือข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงสาธารณสุข
แต่ทีนี้หน่วยงานอื่นตอนนี้เขามีความกังวลมากมาย
คือจากกรณีนี้กรณีสามคนที่บอกว่าตอนนี้ตรวจแล้วก็พบว่าติดเชื้อ
มันยังส่งผลไปเรื่องของธนาคารธนชาติด้วยคุณสืบสกุล

ใช่เพราะว่าธนาคารธนชาติมีการออกเป็นชี้แจงมาเลยนะคะ
เหตุการณ์คือพ่อของพนักงานที่สาขาดอนเมือง

ถูกต้องค่ะตอนนี้ธนชาติเองบอกว่ามีการจัดประชุม

เบื้องต้นปิดสาขาสามวันนับตั้งแต่วันนี้นะคะ
จะมีการอบโอโซนเพื่อให้พื้นที่สาขา

เข้ารับการตรวจจากแพทย์เพื่อเฝ้าดูอาการด้วย
แล้วก็ธนาคารทหารไทยที่สาขาดอนเมืองด้วยเหมือนกันนะฮะ
ก็บอกว่ากำลังจับตามองเรื่องนี้อยู่

ทีนี้ค่ะทางผู้บัญชาการทหารอากาศ
ก็มีคำสั่งออกมาแล้วก็ให้ออกประกาศ

รวมถึงเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
คือให้ทั้งเจ้าหน้าที่ทหารรวมถึงกำลังพลทั้งหมดทุกหน่วยเนี่ยนะคะ

ต้องสวมหน้ากากอนามัยต้องล้างมือบ่อย
หลังจากที่มีข่าวว่ามีผู้ป่วยติดโรคโควิด สิบเก้า
รักษาตัวอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลที่
คือรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลใกล้กับกองทัพอากาศ
นอกจากนี้ก็จะไม่มีการอนุมัติให้เจ้าหน้าที่ของทอ
ที่จะลาเพื่อเดินทางหรือว่าจะผ่านประเทศเสี่ยง
ตามที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศ

จีนเกาหลีฮ่องกงไต้หวันญี่ปุ่นสิงคโปร์และเวียดนามนั่นเองนะคะ
เราก็โยงให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ว่า สาม ผู้ติดเชื้อรายใหม่
กับกรณีของโรงพยาบาลบีแคร์กับกรณีของธนาคารธนชาติสาขาดอนเมืองเนี่ย
เป็นผู้ป่วยเดียวกันเป็นรายเดียวกัน

มีทั้งรายใหม่ด้วยมีทั้งอยู่ที่บีแคร์ด้วย
มีทั้งเป็นพ่อของพนักงานธนาคารธนชาติสาขาดอนเมืองด้วย

ก็ต้องรอการแถลงจากกระทรวงสาธารณสุข
ทุกวันนะเขาแถลงความคืบหน้านะครับ